ต่อกันที่เหตุยิงระทึกระหว่างแก๊งค้ายากับตำรวจ
ปะทะกัน สองจุดสอง รอบนะคุณผู้ชมฮะ
คือปฏิบัติการครั้งนี้เกิดจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะล่อซื้อผู้ค้ายา
แล้วก็มาถึงจุดนัดหมาย
ปรากฏพอถึงจุดนัดหมายนะ
แก๊งผู้ค้ายาเขารู้ตัว
เขาเลยยิงเปิดทางใส่ตำรวจนะฮะ
และก็สุดท้ายนะหลบหนีทิ้งรถไป
ปะทะกับตำรวจอีกจุดหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายผักไห่สุพรรณ
ใกล้กับปั๊มน้ำมันตำบลหนองน้ำใหญ่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ

ได้วางแผนล่อซื้อยาเสพติดจากนายรัตนชัยหรือว่าเต้ย

ซึ่งนายเต้ยมีพฤติกรรมจำหน่ายยาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่สุพรรณ

ก็เลยมีการวางแผนกันไว้แบบนี้ล่อซื้อแบบนี้
พอถึงเวลานัดหมายนะครับนายเต้ยขับรถยนต์เก๋ง
แล้วก็มีชายไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งคนขับรถกระบะตามมา
สายลับเข้าไปติดต่อขอซื้อยาเสพติด
ขณะนั้นเองตำรวจแสดงตัวจับกลุ่มทันทีนะครับ
แต่คนร้ายคุณต่อสู้ฮะใช้อาวุธปืนยิงเปิดทางขับรถหลบหนีนะครับ
เจ้าหน้าที่ยิงยางเพื่อสกัดจับกลุ่ม
สุดท้ายทั้งสองคนนะคุณทิ้งรถเก๋งทิ้งรถกระบะ
ก่อนหลบหนีเข้าป่าข้างทาง
ทีนี้ตำรวจประสานไปยังสพลาชโดซึ่งเป็นสพในพื้นที่
ก็ขอกำลังมาสนับสนุนการค้นหาคนร้ายที่ทิ้งรถหลบหนีไปแล้ว
หนึ่งในเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติการก็คือสิบตำรวจโทศักดาบัวลอยนะครับ
พบหมู่ป้องกันและปราบปรามสพลาชโด
ซึ่งสิบตำรวจโทศักดาขี่รถจักรยานยนต์ค้นหาคนร้ายไปตามเส้นทางเรื่อยๆนะฮะ
กระทั่งไปพบชายมีท่าทางพิรุษยืนแอบอยู่ข้างถังขยะ

ชายคนนั้นใช้อาวุธปืนลูกซองเปิดฉากยิงใส่ตำรวจก่อนทันทีครับ
ทางสิบตำรวจโทษศักดาจึงใช้อาวุธปืนออกมายิงต่อสู้กับคนร้าย
คนร้ายถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวคนร้ายส่งโรงพยาบาลก่อนนะฮะ
ซึ่งคนร้ายที่ถูกยิงคนนี้ก็คือชายไทยยังไม่ทราบชื่อ

ส่วนนายเต้ยที่ตำรวจวางแผนล่อซื้อจับกลุ่มหลบหนีไปได้คุณ
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับ

กับทางด้านของสิบตำรวจโทษศักดาซึ่งทำหน้าที่เมื่อคืน
ในการระงับเหตุแล้วก็ไปโอ้โหประจันหน้าคนร้ายพอดีที่ยิงมา
แล้วก็สิบตำรวจโทษศักดาก็ยิงสวนนะครับ
บอกว่าโชคดีนะที่ผมได้รับการฝึกตามยุทธวิธีเผชิญเหตุ
ที่ได้รับการฝึกมาตามโครงการของตำรวจภูธรจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ซึ่งเป็นการยิงต่อสู้กับคนร้ายขณะขับขี่รถจักรยานยนต์
ทำให้วันนี้ได้มีการใช้ยุทธวิธีที่เรียนมา
จนสามารถจับคนร้ายได้หนึ่งคนนะครับ

อย่างที่บอกไปโอ้โหปะทะกันสองรอบ
รอบแรกคนร้ายเปิดทางจะหนีก็ต้องยิงใส่รถก่อน
รอบที่สองคนร้ายมาเจอสายตรวจพอดี